รายงานของสถานการณ์น้ำกันหน่อยระดับแม่น้ำมูล
ก็ลดลงอยู่ที่ระดับ สิบจุดสี่ศูนย์ เมตร
อันนี้ดูจากเพจเทศบาลนครอุบลราชธานีมานะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ระดับน้ำลดลงแล้วก็ไม่มีฝนตกลงมาเติมน้ำนะครับ
อย่างที่บ้านท่ากกแห่ในเขตอำเภอเมือง
ที่อยู่ติดกับแม่น้ำมูลตอนนี้ระดับน้ำก็ลดลงไปอีกหนึ่งเมตร
แต่ถ้าถามว่าน้ำยังท่วมสูงไหมยังสูงอยู่

น้ำยังสูง สองถึงสาม เมตรอยู่นะครับแล้วก็เริ่มมีปัญหาน้ำเน่าแล้ว
ชาวบ้านร้องขอบอกว่าอยากได้รองเท้าบูธ
เพราะว่าเสี่ยงต่อโรคน้ำกัดเท้าและตอนนี้
ดังนั้นครับไปติดตามบรรยากาศได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานมาจากที่จังหวัดอุบลราชธานี

ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านท่ากกแห่นะครับ
ตำบลเจรแมอำเภอเมืองอุบลรัชธานีนะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่บริเวณ เกาะนะครับ
ที่มันมีน้ำล้อมรอบนะครับเนื้อที่ประมาณสี่ไร่
ซึ่งก็พื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสุนัขจรจัดนะครับ
ซึ่งจากที่ผมสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นั้น
เขาก็บอกว่ามีประมาณสามจุดแต่ละจุดนั้นมีไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ตัวนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงกลางวันนะครับค่อนข้างร้อน
สุนัขก็จะหลบไปตามมุมต่างอย่างที่เห็นนะครับ
ฝูงก็มาอยู่ตามท่อหรือว่ามาหลบแดดหลบฝน
อยู่ตามบริเวณที่มันมีร่มให้พวกมันอยู่อาศัยนะครับ
และตอนนี้นะครับผมกับพี่ๆตชดรวมถึงชาวบ้านเองนะครับ
ก็ได้นำอาหารมาให้พวกมันนะครับกระจายไปตามจุดต่างๆนะครับ

ก็จะมีพี่ตชดเขาเอาอาหารไปให้มันตรงจุดบริเวณนู้น
แล้วก็โดยรอบนี้นะครับก็จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจำพวกวัวนะครับ
วันนี้นะครับเราได้เอาอาหารจากทางวัดท่ากกแห่
มาให้สุนัขจรจัดที่นี่ประมาณห้าถุงกระสอบนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
โดยที่ผมสอบถามชาวบ้านนั้นนะครับเขาก็บอกว่า
มันก็จะกัดกินกันเองบ้างนะครับช่วงที่มันอดอยาก
เพราะว่าน้ำนั้นก็ได้ท่วมประมาณ เกือบเดือนแล้วนะครับ

คุณลุงครับ เห็นว่าสุนัขจรจัดนี้เยอะมากเลยใช่ไหมครับ

ตอนแรกๆเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ตัวถึง ห้าร้อย ตัวมันมี สาม จุด

ลูกสุนัขก็ตายไปเยอะด้วย ครับ ครับ แล้วก็ชาวบ้านก็อยากให้ใช้ตรงนี้วิกฤตเป็นโอกาสในการ ตายเยอะประมาณสองร้อยกว่าตัวสามร้อย เพราะว่าน้ำท่วม

ช่วงนี้เขากำลังรณรงค์กำลัง

น้ำนั้นได้เข้าท่วมทุกพื้นที่ของวัดรวมไปถึงบริเวณอาคารเรียนทั้งสองหลังนะครับ
โดยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าอาคารเรียนนั้นได้รับความเสียหายทั้งหมด
ประตูนะครับเริ่มบวมนะครับ
โต๊ะเก้าอี้ต่างนั้นก็ลอยน้ำหายไปจำนวนมากเช่นกันนะครับ
แล้วก็มีพี่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับวัดนะครับ
ตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วก็เขาก็เริ่มที่จะเข้ามาทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาที่ผมได้สอบถามเจ้าอาวาสวัดนะครับ
นั่นก็คือว่าตอนนี้ชาวบ้านเริ่มที่จะเป็นน้ำกัดเท้ากันมากขึ้นนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุดนั่นก็คือรองเท้าบูธนะครับ
เพราะว่าตอนนี้น้ำเริ่มเน่าหลังจากที่มันท่วมมาเกือบเดือนแล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้น้ำก็ยังท่วมสูงอยู่ชาวบ้านยังเข้าพื้นที่ไม่ได้
แต่ว่าพวกเขาก็ต้องการรองเท้าบูธเพราะว่าหลังจากนี้น้ำมันก็จะลดอย่างต่อเนื่อง
เพราะเขาจะได้เข้าไปเคลียร์บ้านหรือไปทำความสะอาดบ้านนะครับ
ทางผู้ใจบุญหรือว่าหน่วยงานไหนที่รับทราบในเรื่องนี้นะครับ
ก็สามารถบริจาครองเท้าบูธหรือว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านมาให้กับชาวบ้านได้นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุในพื้นที่ขณะนี้
ก็คือปัญหาความเครียดสะสมครับเพราะว่ามองไปทางไหนก็มีแต่น้ำ
ไปทางไหนก็มีแต่บ้านเรือนของผู้คนนั้นจมอยู่กับน้ำนะครับ
ทำให้พวกเขาเริ่มเครียดกันแล้วครับ
และนี่นะครับก็คือความคืบหน้าล่าสุดในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
โดยเฉพาะที่นี่ครับหมู่บ้านท่ากกแห่ซึ่งเป็นหมู่บ้านแรกๆที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ
นนท์จิรันดรถ่ายภาพสมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบ้านท่ากกแห่ตำบลแจระแมอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณนะคะคุณสมศักดิ์พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันประมาณสี่ไร่มันก็เลยเหมือนเป็นเกาะ
พอมาเจอน้ำท่วมแบบนี้สุนัขจรจัดที่มันอยู่พื้นที่ตรงนี้เกือบห้าร้อยตัวนะ

เยอะจริงแล้วคุณสมศักดิ์บอกว่าพอน้ำท่วมมาเนี่ยคือลูกหมามันก็ตายไปแล้ว สองร้อยสามร้อย ตัว
แต่ว่าอยากให้ใช้ช่วงนี้ค่ะอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาทำหมันสุนัขให้หน่อย
ก่อนที่น้ำจะลดเพราะถ้าน้ำลดแล้วเดี๋ยวมันจะกระจายไปพื้นที่อื่นแล้วเดี๋ยวจะทำหมันยาก
จะยากต่อการจับมาทำหมันนะฮะ
ก็เดือดร้อนทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ทางการเกษตรนะครับ ค่ะ